มากนะฮะคือทางเข้าเนี่ยมันจะเป็นซอยเล็ก
แต่คราวนี้เขาทำใหม่เขาบอกว่าป้ายข้างหน้านะ
แล้วพี่แบ่งเส้นให้รถวิ่งสวนกันทำไม เอ้าไหนบอก
เพราะผมชอบไปตลาดนี้ของสดเยอะโอ้โห
นี่ฮะจุดที่ว่านี้คือนาเกลือซอยเจ็ดปุ้ย
หมู่สี่ตะบนนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีบ้านปุ้ยเนี่ย ค่ะ
เกิดเหตุสุดแปลกครับเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของชาวบ้าน
คือซอยนี้ระยะทางมันสามร้อย สี่ร้อยเมตรปากซอยนะครับฝั่งถนนนาเกลือติดป้ายวันเวรถเดินทางเดียวท้ายซอยฝั่งมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาเนี่ยติดป้ายรถเดินทางเดียวเหมือนกัน
ที่ตีเส้นจราจรให้รถมันแล่นสวนกันอะ ตกลงจะเอายังไงครับ
เออเนาะนี่ไง ลูกศร สวนกันอ่า ไปทะเลาะกับตัวเองให้เสร็จก่อน
เออ นะชาวบ้านงงค่ะ หรือถ้ามันจะสวนก็ได้ก็เอาไอ้ป้ายวันเวย์ออกไป
เอออะไรง่ายกว่ากันชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โห ไทยรัฐงงเต็กเลย
เนี่ยชาวบ้านงงกันเต๊กเลยเจ้าหน้าที่มาติดป้ายมาตีเส้นพร้อมกันนะ
ไอ้ป้ายก็ติดเส้นก็ตี คือชาวบ้านเขาก็งงก็คิดในใจ ค่ะ
เอาไงวะเอาไงแต่ไม่กล้าถามชาวบ้านไม่กล้าถามเอาไงวะเอาไงวะ
ชาวบ้านงงนักท่องเที่ยวงง จะไปตลาดสดลานโพที่ผมบอกอะ
ก็ต้องใช้เส้นนี้ใช่ไหมสับสนเนี่ย กูมาผิดหรือไปถูกวะ โอ้
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ พอเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วมีรถแล่นสวนมา
เดี๋ยวก่อนพี่เบิร์ดคุณผู้ชมฮะดูรถที่จอดจอดอยู่อะ แล้วดูมันสวนทางกับ ตัวลูกศรนะ อ่า
มันอยู่ที่ว่าคุณจะดูป้ายหรือคุณจะดูลูกศร เออ เออ โอ้วัดใจเลย
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมืองพัทยาเขาเรียกประชุมเรื่องนี้แล้วนะ
และมีการลงพื้นที่ไปสำรวจแล้วก็กำลังอยู่ระหว่างจัดระเบียบการเดินรถในชุมชนนาเกลือสมัยทั้งหมด นะครับอืม
ซึ่งปัญหาดังกล่าวเดี๋ยวจะได้ข้อสรุปแล้วจะแก้ไขให้
ยังไงนะช่วงนี้ก็ดูกันดี ๆว่าข้างหน้าเนี่ยนะครับรถสวนมาหรือว่าเราตามตูดเขาอยู่ ครับ ค่ะ
โอ้โห เอาสัก ทางเอาสักทาง อุ้ยแต่ ว่า
คือมุมหนึ่งมันเป็นตลกร้ายนะ

แล้วคราวนี้นะตูมขึ้นมาเถียงกันตายเลย
ดูแลด้วยนะคะในพื้นที่พัทยา ครับ